คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี

แล้วก็มีการแบ่งงานสำหรับรองนายกรัฐมนตรี

แล้วเรื่องของการทวงหนี้นอกระบบ
ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสังคมที่เป็นเรื้อรังมานาน
เพราะฉะนั้นฝากท่านอีกเคสหนึ่งเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทวงหนี้นอกระบบออกอารวาสอีกแล้วค่ะ
ทวงหนี้ถึงโรงเรียนคุณคิดดูสิ

คนแรกเสื้อแดงแล้วอีกคนนึงเนี่ยเห็นไหม

แล้วปรากฏว่าคนหนึ่งเนี่ยจ่าย สามพัน อีกคนหนึ่งจ่าย สองพัน

และผู้ชายคนนี้สุดท้ายโดนจับโดยละม่อมนะคะครับ
ชุดที่มาจับเนี่ยเป็นชุดเฉพาะกิจศรีวิชัยของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชไปซุ่มสังเกตการณ์นะคะ
พอสบโอกาสปุ๊บเข้าแสดงตัวเลยค่ะ
แล้วพาผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอดุลสุวรรณแสงทวี
เป็นชาวประจวบคีรีขันไปค้นที่รถไปพบเงินอีกนะ
ในรถเงินสด สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
พร้อมกับโพยรายชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ลูกหนี้

ก่อนหน้าที่จะมาจับนายอดุลได้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปจับแก๊งทวงหนี้อีกแก๊งหนึ่ง
ปรากฏว่าพอแก๊งนั้นโดนจับไป
นายอดุลค่ะมาเป็นตัวตายตัวแทนมาทำหน้าที่แทนนะคะ
แล้วสุดท้ายก็โดนจับอีกแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับชุดจับกลุ่ม
น่าสงสารชาวบ้านในพื้นที่ลานสกามากนะ
แล้วแต่ละคนที่ไปเป็นลูกหนี้แก๊งทวงหนี้นอกระบบเนี่ย
โอ้โหเขาก็หาเช้ากินค่ำอะค่ะ
แล้วคุณมาเรียกดอกโหดแบบนี้

ชัดเจ้าหน้าที่บอกว่าชาวบ้านก็ร้องเรียนเข้ามาทุกวันแล้วค่ะ

แล้วที่สำคัญเวลาแก๊งทวงหนี้ไปทวงหนี้นะคุณน่ากลัวมาก
คูเข็นต่างนานาเลยค่ะ
บางรายเนี่ยนะพ่อแม่ผู้ปกครองบางราย
หาเงินไม่ทันต้องเอาเงินค่าขนมลูก
จ่ายให้แก๊งทวงหนี้นอกระบบ
บางคนเนี่ยนะพอลูกไม่มีตังค์ไปโรงเรียน
ทำไงคะลูกต้องหยุดเรียนเห็นไหม
ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นมันเป็นลูกโซ่แบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์อีกหนึ่งเคสนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องของมะเร็งร้ายเลยนะ

ถ้าเกิดว่าเปรียบระยะของมะเร็งตอนนี้ฉันว่าเป็นระยะสี่แล้วแหละ